สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้มาพร้อมกับภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับที่คาดว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับคงทยอยกันไปสัมผัสความหนาวเย็นสัมผัสความสวยงามยามเช้าในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยทั้งภาคเหนือภาคอีสานนะครับแต่ว่าสุดสัปดาห์นี้อุณหภูมิอาจจะไม่
ให้ลงมาปกคลุมเมืองไทยของเราเหมือนที่พายุไคตั๊กเนี่ยนะครับได้เคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วจะแรงหรือไม่อย่างไรก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ

สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือก็จะเป็นช่องทางสำคัญ

ลื่อนตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทย จุดที่ได้รับผลกระทบเต็มๆก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับซึ่งเป็นจุดที่พายุนั้นเลือกผ่านก่อนที่จะลงสู่บริเวณทะเลบริเวณฝั่งอันดามันนะครับแน่นอนก็จะทำให้ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าครับบริเวณดังกล่าวก็จะมีฝนตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
เฉพาะตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างไล่ไปถึงจนถึงภาคขอไทยนะครับภาคใต้ตอนกลางนะครับไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับใครอยู่บริเวณดังกล่าวหรือว่านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวก็ต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำสถานการณ์ฝนด้วยนะครับและนอกจากนี้เองนะครับทั้งมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ยังคงพัดแรงอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงพลังลมจากพายุครับก็ทำให้คลื่นนั้นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงแล้วก็เป็น
เป็นพิเศษนะครับก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งส่วนบริเวณทางตอนบนสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจากความชื้นที่เข้ามาครับอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีหมอกยามเช้าเกิดขึ้นด้วยเป็นอย่างไรกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับจากการตรวจสอบในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับภาพรวมยังคงมีอากาศหนาวเย็นนะครับโดยเฉพาะบริเวณตามยอดดอยนะครับยังคงได้มีโอกาสสัมผัสอุณหภูมิเป็นเลขตัวเดียวอยู่นะครับดังนั้นก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
โปรดติดตามตอนต่อไป